มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ต้องขอชื่นชมนะครับแขกรับเชิญของเราคนนี้มากนะครับ
ว่านอกจากแสดงนะครับแล้วก็มีงานพิธีกรแล้วเนี่ยนะฮะ
เขายังเป็นอาสาสมัครกู้ภัยอีกด้วยนะครับ
จะรู้นะครับว่าเขาทำความดีอะไรไว้บ้าง
ไม่เท่านั้นนะฮะเขายังเป็นคนริเริ่มโครงการ
ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเพื่อนอาสาสมัครด้วยกันเองเนี่ยแหละ
ให้มีความเข้าใจเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคน
แน่นอนครับเขาคนนั้นคือคุณใหญ่ฝันดีจัญญาธนากรนะครับ

มูไนท์ทำบุญ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมคิดว่าเป็นพวกหน่วยกู้ภัยจากต่างประเทศ
ไม่หรอกครับอากาศที่นี่หนาวเลยเอามาใส่อะครับ

เชิญครับ คุณใหญ่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จิตอาสามาโดยตลอด
คุณกู้ภัยมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีแล้วอะครับ ก็ทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว

ตอนนี้สามสิบเก้าย่างแล้วย่างสี่สิบแล้วครับ
แสดงว่าคุณเริ่มเป็นจิตอาสาอาสากู้ภัยตั้งแต่อายุยี่สิบ
จริงเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดผมก็เริ่มแล้วนะ

แล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างนี้
ก็เลยไปสมัครพอไปสมัครก็ทำมาเรื่อย
ก็เก็บศพบ้างหัดเก็บศพมัดศพยังไง
แล้วก็เวลาไปถึงที่เกิดเหตุต้องทำอะไรบ้าง
เรียนรู้วิทยุสื่อสารทำยังไง

ไม่น่าเชื่อว่ามันจะผ่านมาเร็วมากจนถึงปัจจุ
ตอนก่อนที่เขาจะเกิดเนี่ยแม่คุณฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิมว่ามีเด็กสองคน
แต่ด้วยความเป็นจิตอาสาของคุณที่มันอยู่ในเลือดของสายเลือดของคุณเลยเนี่ย
เห็นบอกว่าเวลาคุณถ่ายละครอยู่เนี่ย

ก็พอดีว่าเราถ่ายอยู่ริมถนน
แล้วก็ลานจอดรถเนี่ยเราก็แต่งหน้าอยู่อะไรอย่าง

แต่เรารู้แล้วต้องมีอะไร แต่ในกองถ่ายอะ
สามสอง ไปเลย หยุดก่อน วิ่งล ไปช่วยเขาก่อน

ขาขยับหัวได้ไหมโอเคได้เราก็

คุณจะมีติดตัวอยู่อยู่ในรถอยู่ในรถ แล้วกองถ่ายล่ะ
ก็หยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึง
จริงเนี่ยการเป็นจิตอาสาเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทนะรักสัตว์รักแมวแบบว่าเป็นอาสานู่นนี่นั่น
แต่ว่าเราเนี่ยด้วยความเป็นผู้ชายเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้มันตรงจริตกับเรา
การช่วยเหลือคนหรือว่าการอยู่ในภาวะคับขันของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจอย่างมาก
แต่พอหลังเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับการเล้าใจหรือตื่นเต้น
แต่มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรามาให้เราทำสิ่ง มันเป็นหน้าที่

เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยมีความสุขกับการที่ช่วยคน
ถ้าเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เขากำลังเจ็บป่วยเนี่ย

หรือว่าให้เขาเนี่ยออกมาจากสิ่งที่กำลังเนี่ยอันตรายได้เนี่ย

และทำให้เราเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็เบิกบานใจ
นี่ไงไม่ใช่เขาคนเดียวนะคุณพระดำใช่ไหม

เห็นคนเจ็บคนป่วยจะต้องรีบลงไปช่วยคนเจ็บ
ก็ขนาดหนักอันนั้นบ้าขนาดหนักหน่อย
ขายรถขายของเพื่อไปทำรถพยาบาลขึ้นมาไว้คันหนึ่งเลย
ซื้อของเองหมดทุกอย่าง
เตียงเติงถังออกซิเจนเครื่องมือตัดทาง
ตัวละสามแสนสี่แสนซื้อไว้ในรถ
อุปกรณ์เนี่ยรวมแล้วแบบเป็นเกือบล้านอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่าไปกองถ่ายไปละครอะไรก็ขับรถตู้พยาบาลให้ไป เหรอ
จริงแล้วคุณก็ถือว่าเป็นอาสากู้ภัยอยู่ในสายเลือด
แต่เมื่อเร็วนี้ประมาณสักปีนึงมั้ง
ปีกว่าเนี่ยคุณลาออกจากร่วมกับตันยู

เพราะว่าตัวเราต้องการที่จะช่วยในรูปแบบที่เราต้องการ
คือเราต้องการแบ่งปันในสิ่งที่เรามีศักยภาพ
เพื่อจะให้ถ่ายทอดไปสู่น้อง
หรือว่าคนที่มีอุดมการเดียวกันในเรื่องของการเป็นจิตอาสา
ทำไปเรื่อยๆก็เราก็ได้รับข่าวสาร
หูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เราก็รู้สึกเพื่อความสบายใจแล้วกันอย่างเงี้ย
เราก็เลยบอกขอลาออกแล้วกัน
แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ได้คุยอะไรกันเรียบร้อยก็คือคุยกับท่านประธานนะครับ

แต่ว่าที่แน่คือที่คุณพูดมาเนี่ยคือคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับร่วม
ไม่มีไม่มีเลยปกติเลยทุกอย่าง
แต่เขาบอกว่าคุณเนี่ยออกมาทำโครงการเอง
เป็นโครงการชื่อใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน

จริงแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะทำมานานมากแล้ว
ทำมา แปดเก้า ปีแล้วอยู่ที่ สามจังหวัดชายแดน ใต้ ชื่อเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาตั้งตอนที่ทำรถพยาบาลคันแรกให้ อ๋อเห รอแต่ชื่อนี้เพิ่งมา ตั้ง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

มาทำก็ตกแล้วประมาณแปดแสนกว่าบาท

มันเริ่มมาจากการขายเสื้อ

ทำหมวกขายแล้วก็มีอาร์มเล็กน้อยอะไรพวกนี้ของเราขายไป
มันเป็นเหมือนของที่ระลึกที่มอบให้คนที่มาช่วย
แล้วก็แต่โชคดีสองสามคันหลังเนี่ยได้ผู้ใจบุญเลยเนี่ย
จากคุณไข่บูติก

ช่วยมาแล้วก็อีกหนึ่งคันผู้จัดของเราอะครับ

ตอนนี้ที่เราเห็นเป็นรถตู้เนี่ยประมาณห้าคัน

รถกระบะนี่เป็นรถขนอุปกรณ์กับรถเคลื่อนย้ายศพ

ส่งศพฟรีไม่คิดตังค์ใดทั้งสิ้นเลย

จริงไหมยิ่งคุณทำเนี่ยเงินพวกนี้มันจะไหลเข้ามาเอง
ผมไม่ทราบนะแต่ว่าในความรู้สึกของเราเนี่ย

ใช้การทำกิจกรรมครั้งต่อครั้ง
ทำอาร์มรุ่นนี้เพื่อให้ได้เครื่องตัดถ่างสี่แสนบาท

แล้วก็ไม่เคยมีเงินในบัญชีเลย

ได้หกหมื่นกำไรตัวละสองร้อย
ก็ไปซื้อทำกระเป๋าเป้ให้กับทหารที่สามจังหวัดชายแดนใต้

เพื่อให้กับอาสาสมัครที่เป็นดับเพลิงอยู่ในป่า
ที่ดับไฟป่าเข้าไปอยู่ในป่าที่สิบห้า

คุณได้อะไรจากจากการทำแบบนี้

เสียเวลาเสียเงินตัวเองเยอะมาก

เหมือนเราจะเอาไปกินไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
แต่เราก็เอาเงินทั้งหมดที่เราได้จากการทำงาน
เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยแต่แต่ละครั้งเนี่ยเอามาใช้ในสิ่งนี้

ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเราได้สุขใจทุกครั้งที่เวลา
คนที่ร่วมอุดมการณ์เหมือนกันเนี่ย
ได้ทำงานในสิ่งที่เขารักและเขามีรอยยิ้ม
และคนที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างเนี่ย
กลับมาเข้าสู่ในครอบครัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ค่าตัวคุณก็ไม่ได้เท่ากับซุปเปอร์สตาร์หลายคน
ทำไมไม่เก็บเงินไว้เลี้ยงครอบครัวซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่

แม่ผมยังใส่ผ้าถุงเดินแล้วเล่นอยู่เลย
ไปซื้อกระเป๋าแอร์เมสให้เมียถืออย่างนี้

ก็ในเมื่อเราเมเนตได้ว่าอันนี้เป็นของครอบครัว

ชีวิตค่าภาษีสังคมอะไรพวกนี้เราก็ต้อง ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเอางี้คุณใหญ่วันนี้เรามีภาพนะฮะจาก Facebook ของคุณเองเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูผมอยากให้คุณช่วยเล่า

สามหมื่นแล้วเขาก็เก็บเงินได้ส่วนหนึ่งแล้ว

สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน

ครีมอะมันจะใช้สำหรับตัดพวกนี้

ยืดมาแล้วก็เอาคุณครูนี้ออกมา
หลังจากที่เขาได้รับตัวนี้ไปประมาณสัก สองสาม อาทิตย์

เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง
ถูกไหมฮะ แล้วก็ความแบบปลื้มใจนะฮะ ใช่ครับ
ที่หลังจากที่เราได้มีการซื้อเครื่องมือส่งไปให้
แล้วได้ใช้แล้วก็ได้ช่วยเหลือชีวิตไว้ได้จริง จริงนะพี่
ขอนิดเดียวบางคนบอกว่าทำไมผมไม่ไปช่วยบุคคลเลย

ที่ผมช่วยอาสาเพราะว่าเขาเหล่านั้นแหละที่จะไปช่วยบุคคล

ต่อให้คุณเจอเขาเขาเจอคุณ

คุณอยู่ในช่วงของอันตรายที่สุด

คุณกำลังจะบอกว่าคุณจะเป็นต้นน้ำและคนเหล่านี้แหละเป็นคนที่ไปช่วยคน

ถามจริงเคยมีเพื่อนดาราเล่าให้ฟังว่า
เวลาจะออกไปวันนี้คุณจะมีเซนส์รู้เลยว่าวันนี้จะต้องไปเก็บศพ
มันจะมีเซนส์อะไรบอกคุณก่อนตั้งแต่เช้าเลยว่าวันนี้คุณจะต้องไปเก็บศพ